เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีดราม่าเกิดขึ้น
เราเห็นภาพปรากฏของเด็กคนหนึ่งใส่ชุดนักเรียนเลยอายุเพียงห้าขวบน้องผู้ชาย
ไปโดนผลกระทบกับการเข้ากระชับพื้นที่ของเจ้าหน้าที่น้องแสบหน้าแสบตา
ก็มีคำถามว่าเอ๊ะครอบครัวแพร่พาน้องผ่านไปหรือตั้งใจพาน้องไปนั่งร่วมชุมนุมด้วย
นักข่าวเราก็เลยต้องไปคุยกันกับครอบครัวของน้องคนนี้เขาอธิบายมาแบบนี้คุณผู้ชม
สังคมออนไลน์เขาแชร์ภาพนี้กันไปเป็นเด็กห้าขวบในชุดเสื้อขาวกางเกงดำคล้ายชุดนักเรียน
ให้ผู้ปกครองใช้น้ำเปล่าล้างหน้าเพราะได้รับผลกระทบจากแก๊สน้ำตา
ในภาพมีคนอาสาเอาร่มไปกันเอาไว้ให้
กำลังจะพาลูกกลับแต่ทางถูกปิดไม่คิดว่าจะใช้แก๊สน้ำตา
โดยชาวเน็ตก็เข้าไปช่วยกันโพสต์แล้วก็บอกว่าเด็กเนี่ยไปเรียนพิเศษ
แล้วก็กำลังจะกลับบ้านแต่มาเจอการเผชิญหน้ากันก่อนกับเจ้าหน้าที่
ทำให้โดนลูกหลงไปด้วยก็ทำให้หลายคนไปวิภาควิจารณ์เยอะ
ว่านี่มันคือหนึ่งของการใช้ความรุนแรงที่เกิดขึ้น
ล่าสุดทีมข่าวของเรามีโอกาสไปคุยกันกับพ่อของน้องคนนี้
จริงน้องอายุสี่ขวบนะครับนะฮะน้องชื่อว่าน้องคอปเตอร์พ่อเขาคือ
คุณจักรพล สัจจินานนท์นะฮะซึ่งเป็นภาพที่ปรากฏในในภาพนี่แหละ
คุณพ่อเขาบอกว่ายอมรับวันนั้นเนี่ยตัวเขาเองเป็นคนพาลูกไปดูการชุมนุม
เพราะเคยไปสังเกตการณ์หลายครั้งไม่เคยเจอเหตุการณ์ความรุนแรง
แต่ครั้งนี้ยอมรับว่าประเมินผิดก็เลยพาลูกแล้วกลับไม่ทัน
ไม่ใช่ว่าลูกเนี่ยเพิ่งจะเรียนพิเศษเสร็จตามที่โซเชียลเขาแชร์ข้อมูลไปนะฮะ
ก็พยายามพาลูกหลบออกไปไกล
แต่ว่าละอองของแก๊สน้ำตาเนี่ยมันกินรัศมีมาไกลมาก

ตัวเขาเองก็ตกใจมากลูกก็ร้องไห้ตลอด

ก่อนจะมีพลเมืองดีมาช่วยเอาน้ำมาล้างให้
แล้วก็เป็นภาพอย่างที่เห็น
ไปฟังคุณพ่อเล่าอีกทีนะฮะ
เราไปดูอยู่แล้วแต่ที่เราประเมินเนี่ย
คือปกติม็อบเนี่ยเราประเมินว่าไม่ได้อันตราย

เนื่องจากว่าปกติเนี่ย ช่วงที่เขาสลายการชุมนุมเนี่ย
มันจะเป็นช่วงที่คนเหลือไม่เยอะ
หรือว่าเป็นช่วงตีสามตีสี่เราประเมินอย่างนั้นนะครับ
แล้วก็แต่ว่าเวลานั้นมันเป็นหกโมงถึงหนึ่งทุ่มอะ
มันไม่น่าจะมีความเป็นไปได้ที่จะสลายการชุมนุมในเวลานั้น
คือเพราะว่ายังไงเขาก็สลายเองอยู่แล้ว

แต่ว่าหลังจากนี้ เราก็คง มันก็มีเสียง
เสียงที่บอกว่าไม่ควรพาเด็กไปอย่างนี้
จากเหตุการณ์นี้เราก็คงเก็บเอามาประเมินเหมือนกัน
ตามผิวหนังที่โดนไปแล้วก็ต้นคอรวมทั้งที่หลังด้วย
เขาบอกว่าหลังจากนี้หากจะไปร่วมชุมนุมหรือไปสังเกตการณ์
ของน้องคอปเตอร์บอกว่าจะไม่พาลูกไปแล้ว
หากไปก็คงไปคนเดียวแหละเพราะว่าไม่อยากให้ลูกไปเสี่ยงอีก
ขณะเดียวกันบนสังคมออนไลน์ก็ยังมีการแชร์ภาพนะฮะด้านหลังของเด็กคนหนึ่งที่นี่นี่ขี่คอพ่ออยู่
แล้วก็ชูสามนิ้วขณะที่ไปร่วมชุมนุมที่สี่แยกประทุมวัน
ซึ่งพ่อสวมเสื้อที่มีสัญลักษณ์ของป่อเต็กตึงด้วย
ล่าสุดครับทางด้านของมูลนิธิได้ออกประกาศห้ามอาสาสมัครทุกคนใช้ตราสัญลักษณ์หรือโลโก้ของมูลนิธิไปร่วมชุมนุมโดยเด็ดขาด
ฝ่าฝืนถือเป็นการกระทำความผิดร้ายแรงถึงขั้นกับจะปลดออกเลยทีเดียว
ไปดูอีกคลิปหนึ่งครับมีการแชร์กันมากในโลกโซเชียลเป็นเหตุการณ์ที่รถฉุกเฉินของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
กำลังจะพาผู้ป่วยไปส่งโรงพยาบาลแต่ไปเจอการตั้งจุดสกัดเอาไว้ของเจ้าหน้าที่
ต้องวิ่งอ้อมไปใช้เส้นทางอื่น
ในรถฉุกเฉินคันนั้นเนี่ยเป็นญาติของเขาเองครับ กำลังจะไปคลอดลูก แต่สุดท้ายไปโรงพยาบาลไม่ทัน แล้วบอกว่าเสียชีวิตทั้งแม่ทั้งลูก จริงๆแล้วเป็นยังไงคุณผู้ชมฟังให้ดีนะถ้าเคสนี้เป็นเรื่องจริงก็ถือถือว่าเป็นการทำเกินกว่าเหตุของเจ้าหน้าที่แต่ล่าสุดเนี่ยเราตรวจสอบไปแล้วนะไม่ใช่เรือืม ครับ อืม่องจริงเลยซะทีเดียว นะพันตำรวจเอกหญิง ครับ
พิทยาบูรณ์นะฮะเป็นรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าเคสนั้นเนี่ยเป็นหญิงสูงอายุเป็นคนไข้ของโรงพยาบาลตำรวจมีอาการป่วยเป็นไข้จะเดินทางไปโรงพยาบาลตำรวจนะจึงจ้างรถพยาบาลของโรงพยาบาลเอกชนไปส่งแต่พอไปถึงแนวกั้นเจ้าที่ก็แจ้งกลับมาว่าปิดเส้นทางเพราะมีการชุมนุมก็เลยเปลี่ยนเส้นทางไปทางอื่นแล้วล่าสุดก็ไปถึงโรงพยาบาลอย่างปลอดภัยไม่ได้มีใครเสียชีวิต
จากเหตุการณ์นี้ ครับ อืม คือข่าว ลือที่มันเกิดขึ้นบนโลกออนไลน์เนี่ยอยากให้คุณผู้ ชมได้อ่านดูและตรวจสอบก่อน ถ้าตรวจสอบไม่ได้ไม่รู้จะตรวจสอบยังไงดูไทยรัฐทีวีครับข้อเท็จจริงปรากฏที่ ไทยรัฐทีวี ใช่ครับ อืม ค่ะ